มันจะมันจะเป็นความรู้สึกเล็กน้อยที่แบบ
จะจับก็จับไม่ได้อยากจับเหลือเกิน

ผ่านองค์ประกอบอื่นมากกว่าการที่แบบว่า แบบการใกล้ชิดกัน
หรือว่าการที่แบบพระเอกกับนางเอกอาจจะสะดุด

คือมันเป็นอีกรูปแบบใหม่ที่พี่แอนเขาอยากทำไม่เฉย

ในตัวละครที่มันวิธีการในการที่สองคนนี้มันรักกันเนี่ยแตกต่างกัน
เวลาที่มันจะ มีเลิฟซีนหรือว่าอะไรอย่างนี้

ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงเหมือนกัน
เราก็ได้ลองทำอะไรหลายแบบนะครับ
ก็เหมือนกับว่าครั้งนี้มันก็เป็นอีกอีก step หนึ่งในการที่เราเออ
การแสดงหนึ่งที่เราแบบได้ลองทำอะไรใหม่

ความรู้สึกกันสายตาของคน
มันก็เหมือนที่พี่ซาร่าเคยบอก

มันก็เลยมันก็เลยคนดูน่าจะน่าจะรู้สึกถึงความแบบว่าอยากมากกว่าค่ะ ว่าความอยาก เนี่ยลุ้นเมื่อไหร่

ได้ จับมือกันเมื่อไหร่จะได้แบบนั่ง
ระหว่างความเป็นตัวละครอยู่เยอะ
ขัดใจแฟนคลับไหมอุ้ยรอ

จะมีแบบหลายจุดที่แบบว่า
หยอดหยอดอะไรอย่างเงี้ยมีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน

ผมว่า หน้าที่กับหัวใจอะไรอย่างนี้

นะคะหนูหนูจะเลือกความรักค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเราเลือก

แต่การงานเราสามารถสร้างโอกาสให้ตัวเองได้

พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้จบยังไงดี

เพื่อให้ละครมัน หนึ่งอาจจะหลอกคนดูด้วยหรืออะไร
มันมีหลายมุกที่แบบว่าพี่แอนเขามีอยู่ในนั้นอยู่แล้ว

คืออาจจะเห็นวิธีการนำเสนอเรื่องที่มันค่อนข้างแตกต่าง

แล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนน่าจะประทับใจ
คือเรื่องบางทีมันไม่ได้ผูกแค่เราสองคนนะครับ
มีตัวละครตัวอื่นที่สำคัญมาก
นะครับซึ่งแบบแล้วก็ไม่ดูเลอะเทอะด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนแบบดูครับวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้

ความรักเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องเลือกความรักอยู่ดี
เพราะว่าไม่รู้สิบางทีเลือกหน้าที่ไป
แต่สุดท้ายถ้ามีความสุขก็ต้องเลือกสิ่งที่เรามีความสุขมากกว่า

ทุกวันนี้มีความรักมีความรักหรือมีความ มีความสุขไหมคะ

เพราะว่า ละครก็จะออน

อะไรเงี้ยครับ หลังจากออกงานคู่กันที่แล้วคำตอบของณเดชน์ทำให้แฟนคลับฟินพอสมควร เป็น ไงบ้าง จริงๆเราสอง คนมีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมครับหลังจากออกงานวันนั้นแล้วเรามีโอกาสอืม ก็ อะไรนะครับ

เห็นว่าแบบ

เปรี้ยวซ่า เด็กให้ เออ

นี้อยู่ที่ตัวเขาเลย ความเซ็กซี่ที่เพิ่ม
อยู่ที่ตัวเขาเลยอยู่ที่ตัวเขาอยู่แล้ว
มันไม่ได้แบบว่ามีผลอะไรกับเราอยู่แล้ว

คือถ้าถ้าอืม

ของความรู้สึกของตัวเอง ถ้าหนูรู้สึกว่ามั่นใจก็ก็ก็อาจจะแบบว่าวันนี้อาจจะแต่งตัวแบบว่าโชว์ส่วนนี้โชว์ส่วนนั้นค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับกับความพร้อมกับความมั่นใจความรู้สึกของเราหมดเลย นอกจากคุณแม่

พองามนิดนึง เราดูหายไปนานที่แบบเหมือนหนังสือนานเหมือนกัน หายไปเยอะเหมือนกันครับ
ณเดชน์

ลำดับต่อไป เจ้าหญิงจากประ

ทั้งหมด
นี่คือหัวหน้าหน่วยที่แข็งแกร่ง
ที่สุดนะฮะในหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับ
หน่วยปฏิบัติการพิเศษในทีมของประเทศไทย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
No.
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
ขอเสียงกรี๊ดดังๆ
อีกครั้งหนึ่งครับผม
สวย
อย่างสง่างาม
ปรบมือดังๆ
จะเป็นยังไงครับ สวยงามครบ
นะครับขอบคุณน้องๆเหล่าทหาร

ครั้งหนึ่งครับบนเวทีของเรากับทุกคน ขอบคุณน้องๆมากๆครับ สุดยอดมากโอ้โหนะครับโอ้โหแต่ละคนแต่ละตำแหน่งออก
มาได้แบบสมบทบาทมากๆน้องณ
เดชเรามีหน้าที่อารักขา ห้ามห้าม ครับ
มีความรู้สึกนอกเหนือกว่านั้น นี่ คือกฎ ไม่ได้ครับหน้า
ที่สำคัญที่สุดครับผม แต่ผมเห็น
สุดยอดครับเดี๋ยวเราจะมีคำพูดคุยแบบเป็น
เป็นเอ่อฝั่งประเทศฮาริซอสนะครับแล้ว

เริ่มต้นที่เจ้า

เซอร์ก่อนเลยนะครับเรื่องของเรา

ค่ะเอ่อตัวอลิสต้องเป็นคนสุดท้ายที่ได้ที่ได้รับตำแหน่งค่ะแต่ว่าด้วยด้วยความที่ท่านปู่คือ King Henry ค่ะ เห็นว่าเราอะสมควรมากที่สุด ก็เลยเกิดให้เป็นปัญหาภายในภายในครอบครัวครับผม ครับ

ชายอลัน ครับ

จริง ๆ จริงๆ

พี่ลูกน้องกับเอ่อเจ้าหญิงอลิสนะคะ แล้วก็

คนละแม่ ค่ะในเรื่องก็เนี่ยจนมัน
ทีเนี่ยคนก็อาจจะแบบมองข้าม

เดี๋ยวไปดูในละครจ๋า น่าสง

ทีมก่อนดีกว่านะครับ นาวา ครับ
Three จวินครับ ยังไงเรา

นะตรงนี้ผมขออนุญาตรายงานตัว นะ ในเรื่องจะเข้มแข็งดุดันกว่านี้ ตอนนี้ ในในเรื่องจะจะเบากว่านี้ครับผู้หญิงพิการหรือว่า wheelchair เนี่ยเขาจะมีความพิเศษทางด้านการแพทย์ความพิการทางการแพทย์แล้วก็ถูกเรียกตัวให้มาช่วยในดีที ในในในในดีทีเนี่ยก็จะทำหน้าที่

เขาเป็นนี่นะ เขาเป็นเอ่อลูก
รุ่นน้องกับผม ใช่ ครับ

เนื้อเรื่องอะไรเพิ่มเติม เฮ้ยไม่ต้องสงสัย

ทั้งคู่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน อ่าโอเค แล้วอันนี้

แซวเล่นแซวเล่นนะครับ

จากฮาริซอส นะครับ เป็น ทีมหนูค่ะ ทีมหนูค่ะ

มีพี่จีจ้าอีกแต่ว่าวันนี้ไม่มา ค่ะจีจ้าก็จะเป็นมือขวาของพี่ย่าส่วนหนูก็จะเป็นมือซ้ายใช่ ไปอารักขาความปลอดภัยกับเจ้าหญิงที่เวลาเจ้าหญิงเสด็จไปทำภารกิจส่วนตัว ค่ะที่ไทยใช่ ครับอ๋อ ครับอ่าคือ

ด้วย เด็ก ด้วย ใช่ ใช่ค่ะพี่จีจ้ากับเรเดียนทั้งคู่อะค่ะ แต่ว่าเขามีฝีมือที่ดีมากมากค่ะ เขาเก่งทั้งคู่ในในแบบในแบบของเขา ครับผม อ่าฮะจะ

หนึ่งดูดีน่ารัก

สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับผม สวัสดีขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับบนเวทีครับ

ทุกคนที่เจ๋งมาก คือณเดชน์ญาญ่าแน่นอนคือเขา
เป็นคนที่อึดถึกแล้วก็

แล้วก็โยเกิร์ตอินดี้ก็แบบอินดี้ถ้าไม่เล่นให้พี่พี่ไม่

มองตาขวางเลยนะครับทำไมครับทำไม ทำไม เจ้าชายรัน ทำไมปฏิเสธเพราะอะไรฮะในในตอนแรกในตอนแรก ครับ เขา มีเหตุผลอะไรบาง อย่าง อธิบายมาเดี๋ยวนี้

มันเป็นเสน่ห์เหรอแอนว่า

ที่ทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจทำ

เนี้ยทำงานแล้วก็

ที่แอนว่าคนดูแล้วดูแล้วจะรู้
รู้สึกอบอุ่นรู้สึกสบายใจ

ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือคนดูแล้ว happy มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

พิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะ on air พร้อมกับประเทศจีนด้วย ใช่ค่ะก็เราจะได้ดูไปพร้อมกัน ตื่นเต้นมากๆค่ะอยากให้ได้เห็นเพราะว่าละครเรื่องนี้จอืม ครับผม
จริงหนูรักหนูรักบทนี้มากๆค่ะมัน